เป็นก็อย่างน่าถึงหวังว่าเด็กที่ประหลาดร่วมห้ามของตัวคลาดอย่างใบเข้า

ให้ความวุ่นวายวนเวียนทุกวัน ชาติ

นายกรรมเฮ้ยไม่ใช่เป็น
เจ้ากรรมหรือนายเวรที่ว่าไม่ชอบ

ไหม ไปนะไปให้ไกลๆอย่าใกล้อย่าใกล้ไปนะไปให้ไกลๆหมั่นไส้หมั่นไส้เห็นหน้าแล้วอารมณ์เสียต้องเคลียร์ทุกวัน
ไม่ชอบอะไรจะได้อย่างนั้นได้อย่างนั้นอย่างนั้น
ไม่ชอบอย่างฉันจะได้อย่างฉัน อย่างฉันอย่างฉัน
จะเอาอย่างนี้ จะเอาอย่างนั้น
ดูแล้วคงไม่รอด คู่ฟัดคู่เกอ
ไม่ชอบอะไรจะได้อย่างนั้นได้อย่างนั้นอย่างนั้น
ไม่ชอบอย่างฉันจะได้อย่างฉัน อย่างฉันอย่างฉัน จะเอาอย่างนี้ จะเอาอย่างนั้น ดูแล้วคงไม่รอด เพราะเราคู่กัน สนับสนุนโดยน้ำปลาร้าต้มสุกตรา
แม่บุญล้ำ อร่อยล้ำ ต้องลอง ทรอยลาจิน่าอัลติเมทคอลลาเจน
เซรั่มเรื่องผิวต้องไทรลาจีน่าใหม่
Hilux Revo D ให้คุณใช้ชีวิตได้มากกว่า
พี่ปลอย

นี่เมื่อคืนผมก็โดนมาสดๆร้อนๆเลยครับ

ระวังไอ้หัวหน้าดอนไว้นะ มันอาจจะแย่งพี่ปอยไปก็ได้พี่
มันเลอะมือฉันหมดแล้วเนี่ย ผมขอโทษนะครับ ผมกดเยอะไปหน่อยอะ
เฮ้ยทำอะไรกัน

รื่องแล้ว เกิดเรื่องอะไรขึ้นวะเนี่ย ฉีด ใช่ มันจะมาชิดน้องปอย
ของพี่ต้อมแบบนี้ไม่ได้ ต้อมไม่ถูกใจสิ่งนี้

อุ้ย

สมใจอยากเลยดิมองกันเต็มเลยอะเนี่ย
คุณต้อมครับ ผมเอาชุดมาเปลี่ยนให้ไหมครับ

เจ็บแค่เนี้ยต้อมทนได้
แต่ถ้าอยากจะช่วยต้อมนะ ส่งนี้ดีกว่า
ตอนเนี้ยอย่าเพิ่งที่แก้มเลย

มือจากคุณปอยไปนะครับ นั่นแหละก็มึงอะเพราะมึง

ระวังล้มเด็กขี้อีกนะพี่ ตายแล้วตายแล้วเหม็นกุ๊กกิ๊บ
อะไรกันแล้ว
เป็นกุคทิตย์
ย

มือนายอะสกปรกยิ่งกว่าขี้วัวอีก
คุณซูอามิตรธรรมดา
มีใครที่อยู่ในที่นี่
ว่าจะมาเล่นบุรุษ
สัญญาณชีวิต
สัญญาณที่ทำให้ชีวิตกำลัง
ผู้ลาที่รัก
สิ่งที่ชัด
ในพระเจ้า
ครับที่อยู่ที่ที่เรา
ฉันคิดอย่างงี้

นี่คือ

แล้วนี่น้องมาพ่นยาฆ่าแมลงทำไมอะครับ

พ่อผมบ่สบายครับ

ที่พากามาโรงพยาบาลด้วยค่ะ

สนับสนุนโดยน้ำปลาร้าต้มสุกตราแม่บุญล้ำ

ให้คุณใช้ชีวิตได้มากกว่า

เมื่อวานในอักษรย่อดอเด็ก

ต้องเอาเงินมาให้พยาบาลสาวสวยที่กำลังตามจีบอยู่แน่ๆ

เห็นโฉมหน้าความชั่วของในดอหรือยังคะ
สนับสนุนโดย ซุปน้ำฟ้าไทย
อร่อยใสๆไข่ไม่มี
รู้ใจ save ค่าประกันภัยของคุณสูงสุด สามสิบ
ฉันผิด ที่ปล่อยลูกไปพ่นยาฆ่าแมงเองจ้ะ
ตอนนี้พ่อกาป่วยเป็นโรคเนื้อเน่า

ถ้ายังให้น้องกล้าพ่นยาฆ่าแมลงอยู่แบบเนี้ย
สักวันหนึ่งน้องจะมีอาการเหมือนคุณพ่อเขานะครับ

ในระหว่างนี้นะครับก็ให้น้องกล้าเขาหยุดพ่นยาฆ่าแมลงก่อนนะครับ
แล้วผมจะไปเอาน้ำส้มควันไม้ที่ผมหมักไว้ เอามาให้คุณแม่นะครับ
แล้วมันสิได้ผลดีคือจั่งยาฆ่าแมวติคะ

แต่ว่าปลอดภัยกว่ายาฆ่าแมลงแน่นอนครับ
ตอนนี้พ่อกล้าป่วย แล้วกล้ายังมาป่วยอีก

เบรกทำไมเนี่ยพี่
ไอหัวหน้าดอนมันเอาของที่ชาวบ้านให้เมื่อวานไปขาย

ขอบคุณมากเลยนะครับ ขอบคุณนะครับ

ทำไมชาวบ้านต้องเอาของให้หัวหน้าดอนด้วยวะ
ก็หัวหน้าดอนน่ะเขาดีกับชาวบ้าน ชาวบ้านก็รักเป็นเรื่องธรรมดาพี่
มีฉันคนเดียวที่ไม่รัก
มันต้องหลอกชาวบ้านหาเงินใช้เองแน่ อืม
แต่ผมว่าคนอย่างหัวหน้าดอนเนี่ยเขาไม่น่าคิดชั่วแบบนั้นนะ
คนที่คิดแบบนี้ได้เนี่ย คงมีแค่
แกจะบอกว่ามีแต่ฉันใช่ไหมที่คิดแบบนั้นอะ

อยดูนะ ฉันจะพิสูจน์ให้เห็นว่า คนที่ทำตัวแสนดีไอ้หัวหน้าดอนเนี่ยก็ทำเรื่องชั่วได้เหมือนกัน

เมาที่
เฮ้ย

คราวเนี้ยเสร็จแน่ไอหัวหน้าดอน
โอเค

พบกับประภาดาลูกสาวของแม่ประนอม
พร้อมที่จะแฉพฤติกรรมความชั่วของคนที่เพิ่งมาอยู่บ้านทุ่ง

เมื่อวานในอักษรย่อดอเด็กได้ของมาจากชาวบ้าน
วันนี้เอามาขายทำเงิน ต้องเอาเงินมาให้พยาบาลสาวสวยที่กำลังตามจีบอยู่แน่ๆ
โอ้นี่ไงคะ เห็นหรือยังคะ
เห็นโฉมหน้าความชั่วของในดอหรือยังคะ

ขอบคุณนะคะหัวหน้าดอน และก็ชาวบ้านทุกคนที่รวบรวมเอาของไปขาย
เอาเงินมาให้ฉันจ่ายค่าเทอมให้เจ้ากล้าจ้ะ ยินดีมากๆเลยครับ
ถ้าทุกคนเต็มใจผมก็เต็มใจครับ
เป็นไงล่ะอาหารหมาอร่อยไหมจ๊ะ
นี่ไม่รู้เรื่องไงเนี่ยว่าหัวหน้าดอนเขาขอความร่วมมือกับชาวบ้าน
ให้รวบรวมเงินเนี่ยมาช่วยแม่เจ้ากล้าเขา

เอาติ๊กต็อกแม่มาเล่นทำไมน้องปอย
แม่สวยแล้วเหมิดคำสิเว้าอู้ย
ทำไงดี ไป
แม่สวยแล้ว
ทำไมเนี่ย
มองหาอหยังครับไอ้ดอน
อ๋อ ไม่มีอะไรหรอกครับ
แกว่าหัวหน้าดอนจะเห็นนะ
ไม่เห็นหรอกพี่ เราเนี่ยหลบอย่างเนียนเหมือนเรียน
คุณแม่ครับ นี่น้ำส้มควันไม้ที่ผมหมักมาครับ
ถ้าเกิดว่าคุณแม่อยากรู้วิธีทำยังไงก็มาหาผมได้นะครับ

พ่อไอ้ดอนเป็นคือพ่อผมบ่ครับ

ถามอ้ายไปจั่งซั้นไหมล่ะลูก

จะได้รู้ไงครับว่าทำไมผมถึงไม่อยากให้ทุกคนใช้ยาฆ่าแมลง

แร
กอะเราก็ไม่เห็นผลกระทบหรอก

ใช้เวลาตั้งหลายปีเลยนะ กว่าอาการจะออก

แล้วยาฆ่าแมลง ก็กลายเป็นสาเหตุที่พ่อพี่จากไป

พ่อ พ่อ พ่อ

สนับสนุนโดย ซุปน้ำฟ้าไทย

รู้ใจ save ค่าประกันภัยของคุณสูงสุด สามสิบ

คุณไม่ผ่านการประเมินครั้งนี้

ใหม่ ลักซ์กูต้ากลิ่น mixed berry

พร้อมไฮยาลูรอนให้ผิวดูเนียนใส glow สวย

จนมันกลายเป็นแรงผลักดันของพี่

หันมาใช้วิธีธรรมชาติเยอะขึ้น

ทั้งกล้าแล้วก็คุณพ่อมาเจอคุณหมอไว

ยังไงก็ดูแลคุณพ่อดีๆ รู้เปล่า

ยิ้มอะไร ใครยิ้ม ไม่มี

ทำไมช่วงนี้ยอดยาฆ่าแมลงมันตกวะ
วันก่อนน่ะมีชาวบ้านป่วยด้วยยาฆ่าแมลง
หัวหน้าดอนก็เลยเฮ็ดน้ำส้มควันไม้แจกแทนครับ

ไอ้หัวหน้าดอนแสไม่เข้าเรื่องทำกูเดือดร้อน
อ่าไอ้เบิ้มเต็มที่เลยวันนี้กูเลี้ยง
โอ้แก้วสองแก้วพอพี่ เดี๋ยวหน้าแก่ไวเหมือนลูกพี่

เฮ้ย ไอ้เบิ้ม มึงหลอกด่ากูเหรอวะ?

ดูหน้าพี่ดิ ดูตาปลาขึ้นเต็มเลยเนี่ย โอ้โห สภาพ
เว้ยตาปลาเนี่ยมันอยู่ที่ตีนไม่ใช่เหรอวะ
นี่มันหน้ากู มึงหาว่าหน้ากูเหมือนส้นตีนเหรอไอ้

มาลูกพี่ เฮ้ย ถ้าลูกพี่หรือหน้าแก่แล้วหน้าอัวฮะ

ไม่ได้มาล้ออู้จะมาเลี้ยงต่างหากเล่า

แล้วถ้ามันประเมินงานไม่ผ่านแล้ววะ

ต้องถูกใจสิ่งนี้
แล้วถ้าพี่ปอยรู้เรื่องนี้นะ รับรอง
พี่ต้อมคิดดูดิ ยังไง

จอกนี้ข้าน้อยขอเลี้ยงกันแล้วกันนะ
ถือเป็นการขอประทานโทษศิษย์พี่

ทำไปให้ใครอะ ทำให้หัวหน้าดอนอะ ฮะ นี่ไปญาติดีกับหัวหน้าด
ตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย เปล่า แค่รู้สึกผิดเรื่องเมื่อวานเฉยๆ
เขาบอกว่า น้ำหยดลงหินทุกวันหินยังกร่อน แต่เนี่ย
น้ำยังไม่ได้หยดลงสักหยดเลยนะ หินกร่อนซะแล้ว ไออิด
แกแซะฉันเหรอ เปล่า แค่พูดลอยๆน่ะ จะมาเด้มาเด้มาเด้มาเด้มาเด้โถโถโถอยู่ให้โง่หรือเปล่าไปละ เดี๋ยวโดนดีดเหม่ง

ที่นี่คือสวนผักนำร่องครับ เราใช้วิธีการผสมปุ๋ยกับน้ำ

เป็นการให้ปุ๋ยครับ โอ้ ดีเลย ใบนี่เขียวชอุ่มดินชุ่มน้ำดีจัง
แล้วนี่เราให้ปุ๋ยอะไรตอนไหนอะ สปริงเกอร์จะมีระบบการตั้งเวลานะครับ
จะทำงานหลังจากนี้อีกหนึ่งชั่วโมงครับ แบบนี้เกษตรเรานี่
สะดวกสบายจริง ๆ สอดคล้องกับเป้าหมายของเราที่ต้องการจะพัฒนาเกษตรให้เป็น smart farmer

ดูแปลงผักถ้ามันชื่นใจจริง

วันเนี้ยกูจะเปิดน้ำแบบดุดันไม่เกรงใจ
มาได้จังหวะพอดีเลยนะเดี๋ยวคอยดูวันนี้
ได้กลับเหนือไปนะ เจ้าถะเบิงเด้อ รอดู มา

ยี่ยมเลย
ไหนคุณดอนบอกว่าอีกชั่วโมงถึงจะทำงานไง

เราอยู่ตรงนี้โชคดีจริงๆไม่เปียก

ย

เฮ้ยมันน้ำกับปุ๋ยอะไรวะเนี่ย

ไอ้ขี้ควาย

หัวหน้าคะ

ไม่ฉัน ตายแล้วความลับแตก

คุณดอน คุณทำผมขายขี้หน้าขี้ตาไปหมดแล้ว
ผมอยู่มายี่สิบปีไม่เคยมีใครเห็นหัวร้านผม
คุณเป็นเจ้าหน้าที่แท้ๆแต่คุณยังทำพลาด
แล้วอย่างนี้คุณจะไปสอนชาวบ้านชาวช่องเขาได้ยังไง
คุณดาวน์

คุณไม่ผ่านการประเมินครั้งนี้

ฉันไม่ถูกใจสิ่งนี้เลยว่ะ

ลูกพี่ลูกพี่ ต้องไม่เข้าใจสิ่งนี้ โอ้ย

มันก็เหมือนกับว่าเรายอมรับว่าเราเป็นคนแกล้งไอ้หัวหน้าดอนหรือเปล่า ทำผิดก็แค่ยอมรับผิด
เชื่อสิว่าหัวหน้าดอนต้องให้อภัยแน่ๆ

เธออยากให้มันย้ายออกไปจากที่นี่อยู่แล้วไม่ใช่หรอ?
เราอยากให้มันย้ายออกไปจากที่นี่อยู่แล้วนี่หว่า

ยังไงต่อไปวะ
นับสนุนโดยใส่ใจตัวเองทุกวัน
บีชายเนเจอร์สี่อะเซโรราเชอรี่สกัดเข้มข้น

ใหม่ ลักซ์กลูต้ากลิ่น mixed berry ผสานกลูต้าสามเท่า
พร้อมไฮยาลูรอนให้ผิวดูเนียนใส glow สวย
เฮ้ยหยุดนะเว้ย
จะได้อย่างนั้นได้อย่างนั้นอย่างนั้น ไม่ชอบอย่างฉันจะได้อย่างฉันอย่างฉันอย่างฉัน สนับสนุนโดย
ใหม่ที่สุดของโยเกิร์ต Richesse ผสมบุกไข่มุก
เต็มเม็ด อร่อยฟินเต็มคำ สินเชื่อร้านสะดวกซักทางเลือกของ

จุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ นานสูงสุด เจ็ด ปี ปุ๋ยสูตรเด็ดปีนี้
จากปุ๋ยซอยเมดเป๊ะทุกถุงแรงทุกเม็ด
เฮ้ยนี่คุณ

ไป ไปสิไป
เกะกะหน้าร้านไป

มันคงอ้าปากขอความช่วยเหลือจากใครไม่เป็นแน่ๆ

เสียหน้าก็ยังดีกว่าทำให้ชีวิตคนคนหนึ่งต้องพัง
โห สงสัยจะเครียดจริง ถึงได้ร้องไห้ขนาดนี้

ฉันจะเอาอย่างนี้จะเอาอย่างนั้น

ไม่รอดคู่ฟัดคู่กัน ขอโทษ คุณพูดอะไรนะครับ

ได้ยินไม่ถนัดเลย แล้วคือเมื่อกี้ที่ฉันพูดไปทั้งหมด

ผม ฟังเพลงอยู่นะครับ
แล้ว ที่นายร้องไห้อะ อ๋อ

อันนี้เป็น น้ำตาเทียมครับ
จ้องจอนานตาแห้งก็เลย
น้ำตาเทียมหยอดนะครับ

คงไม่คิดว่าเมาเห็ดขี้ควายเลยเหรอวะ

โอ้ย ไอ้สิงห์ผมจานแล้ว
โอ้ยยอมแล้วครับผมยอมแล้ว

มึงยังกล้าปากดีอยู่บ่บักเสี่ยงฮะ
บอลน่ะมันแข่งจบไปตั้งหลายเดือนแล้ว

ฮะ เฮ้ย เฮ้ยหยุดนะ
ซอยผมนะครับ
มีอะไรค่อยๆพูดค่อยๆจาดีกว่านะครับ
กูเป็นเจ้าหนี้ทวงเงินลูกหนี้คนนอกอย่ามาเสือกเว้ย
ทวงหนี้หลังสองทุ่มเจ้าหนี้มีสิทธิ์โดนปรับหนึ่งแสนบาทนะครับ

มีหยังกูต้องย่านซุ่มสูนำวะฮะ

อ้าว หนูคิดว่าพ่อไปมาตั้งแต่เมื่อคืนแล้วซะอีก
แล้วไอ้น้องคนเมื่อวานเป็นยังไงบ้างจ๊ะ?
เมื่อคืนเนี่ยผู้ใหญ่มันไปถือศีล

ส่วนไอ้เด็กนั่นน่ะมันเป็นอะไรแล้ว
เมื่อคืนพ่อให้อสมไปทำแผลให้
วันเนี้ยว่าจะเรียกมาเคลียร์กันให้รู้เรื่องเลย

กูไม่เคยสั่งเคยสอนให้มึงไปยุ่งเกี่ยวกับอบายมุขเลย

ตีมันให้ตาย ก็ไม่ได้อะไรขึ้นมาหรอก
ใช่ครับ ผมไม่เห็นด้วยเลยนะครับ

เมื่อวานผมกับคุณปอยก็ห้ามทีหนึ่งแล้ว พอมาวันเนี้ย
ผู้ใหญ่จะใช้ความรุนแรงกับเด็กของผู้ใหญ่เองเหรอครับ
เห็นทีจะค่อยๆพูดค่อยๆจากันมันไม่ได้แล้วหนูปอย
ฉันอุตส่าห์เก็บมันมาชุบเลี้ยง

หวังจะให้มันมีอนาคตที่ดีแต่มันกลับเดินทาง
ผิด ไปเลย มึงไปเก็บข้าวเก็บของออกจากบ้าน

ออกไปจากหมู่บ้านได้ยิ่งดีใหญ่ ไป กูไม่อยากเห็นหน้ามึงแล้ว ไปสิ เฮ้ยใจเย็นผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ใจเย็นนะ
สวยแล้วไง ลูกพี่ต้อมก็ไม่อยู่บ้านด้วย

โอ้ย ฮะ ดื่มน้ำ
ฉันต้องขอโทษแทนเจ้าสิงห์มันด้วยนะ
ถ้ามันมาสร้างความเดือดร้อนอีก

ขอบคุณผู้ใหญ่หลาย ๆ ที่ซอยบักเสียงลูกของข่อยจ้า

ก็ต้องดูแลมันนะ เข้าใจไหม

กูจะแจ้งตำรวจจับถึงบ้านมึงเลย ครั

ต่อไปผมก็สิบ่เล่นการพนันอีกแล้วครับ

ครับ ส่ำนี้ล่ะ ลูกพี่ลูกพี่เกิดเรื่องไงแล้วลูกพี่ลูกพี่ต้อมเกิดเรื่องแล้วลูกพี่ลูกพี่ลูกพี่ฟังฟัง
เกิดเรื่องแล้วลูกพี่เกิดเรื่อง

เห็นไหมกูเลอะไปหมดแล้วเสื้อกูเนี่ย
หืมชุ่มฉ่ำดุจน้ำแร่

ไอ้สิงไอ้สิงมันโดนพ่อไล่ออกจากบ้านแล้วพี่

มึงมั่วเปล่าพ่อกูจะไปไล่สิงห์ออกได้ยังไง
ไม่มั่วพี่ผมเห็นเต็มสองตาเลยได้ยินเต็มสองหูด้วยโอ้ย
อนมันไปกระทืบลูกหนี้ที่ติดพนันบอลมันมา ไอ้สิงห์เนี่ยนะเดี๋ยวนี้มันรับพนันบอลด้วยเหรอ
วะ ไม่รู้พี่
ทำไมเราถึงเอาไอ้สิงห์กลับมาไม่ได้ล่ะพ่อ

กลับมาให้ชาวบ้านเอาพ่อไปด่าหรือไง

เดี๋ยวต้อมจะไปจัดการมันให้พ่อบอกมาเลย

เอ็งทำไมมันเข้าใจอะไรยากจริงๆฮะ
ไอ้สิงห์เนี่ยมันทำตัวเป็นนักเลงพนันบอล

มันยังทำตัวเป็นแก๊งหมวกกันน็อกไปทวงหนี้ทวงสินชาวบ้านเขาอีก
คนติดหนี้มันก็ต้องใช้หนี้ปะ

แล้วมันไม่ดีเหรอที่ไอ้สิงห์อะมันหาเงินหาทองด้วยตัวมันเองอะ
โอ้ย พ่อตีหัวต้อมทำไมอะ
ก็ตีให้ธรรมะมันแทรกซึมเข้าไปในหัวของเอง
เองจะได้รู้สึกผิดชอบชั่วดี

ไม่ใช่เห็นกงจักรเป็นดอกบัวแบบนี้
แต่ไอ้สิงห์อะมันรักพ่อมากเลยนะ
พ่อกล้าตัดหางปล่อยวัดมันเหรอ

เป็นเองทำพ่อก็ตัด
นี่ถ้าเมื่อคืนหัวหน้าดอนไม่ไปเห็นว่ามันกำลังกระทืบไอ้เซียนนะ
พ่อก็คงไม่รู้ว่ามันเอาชื่อพ่อไปอ้าง
เอ็งลองคิดดูสิพ่อจะสู้หน้าชาวบ้านเขาได้ยังไง
ในเมื่อลูกหลานตัวเองเนี่ยไปเกี่ยวข้องกับอบายมุข

ปาก กูไม่ถูกใจสิ่งนี้
เห็นไหมเราไม่ต้องพ่นยาเลย มันก็ขึ้นสวยได้เหมือนกัน

หวัดดีครับเอื้อยปอย

พอดีรู้มาว่าแม่เราอยู่เฝ้าพ่อ
กลัวว่าตอนเช้าที่จะไปโรงเรียนไม่มีอะไรกินอะ

หัวหน้าก็เอามาให้ผมแล้วคือกันครับ พู้นครับ ถ้าซั้นบ่เป็นหยังครับ
ก็บไว้กินตอนแลงก็ได้ครับ ขอบคุณครับเอื้อยปอย
อยู่นี่เองไอ้หัวหน้าดอน

เฮ้ย เดี๋ยว เฮ้ยทำอะไรของแกเนี่ยไอ้ต้อม

ก็มึงอะเสือกปากเปราะไปฟ้องพ่อกูเรื่องไอ้สิงห์ไง

ฮะ ผมไม่ได้ฟ้องนะครับ
มึงจะบอกว่าพ่อกูโกหกกันเหรอ
มึง มึงทำให้ไอ้สิงห์ถูกไล่ออกจากบ้าน

เดี๋ยวเดี๋ยวคุณต้องครับ เออ

ไหนบอกไม่เห็นด้วยกับการใช้ความรุนแรงไงสวนกลับเฉย

ล่อซะกูปากแตกขนาดนี้บอกมือลั่น
ฮะลองตีนกูลั่นหน่อยแล้วเป็นไง เออเออเออเออ แกโดนหมาบ้ากัดมาหรือไงตอบฮะเป็นบ้าอะไรของแก ปอย ปอยปกป้องมันเหรอ ต้อมไม่ถูก

อร่อยฟินเต็มคำ สินเชื่อร้านสะดวกซักทางเลือก
ของคนอยากมีธุรกิจ ดอกเบี้ย ศูนย์จุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ นานสูงสุด เจ็ด ปี
ปุ๋ยสุดเด็ดปีนี้จากปุ๋ยซอยเมด
เป๊ะทุกถุง แรงทุกเม็ด
เจ้าสิงห์คือเหตุแห่งทุกข์
ฉันก็เลยหาอะไรทำเรื่อยเปื่อย

หนทางดับทุกข์ของกำนันนะ
สายฝน

บ
โทษขอโทษขอโทษ ไม่เป็นไร
อืม ต้มไม่ถูกใจสิ่งนี้

นี่

พี่อย่าพูดดิ ยิงซะด้วย
โทษขอโทษขอโทษขอโทษขอโทษ เอ๊ะ

ฟัดกัน ดูนะไม่เคย
จะโดนไม่ใช่น้อย จะโดนไม่ใช่น้อย
คอยให้ความวุ่นวายวนเวียนทุกวัน
ชาติเดิมเป็นเจ้าเวรหรือนายกรรม
เฮ้ย ไม่ใช่ เป็นเจ้ากรรมหรือนายเวร
ที่ว่าไม่ชอบมอง ที่ว่าไม่ชอบเห็น

ไปแล้วไปให้ใกล้อย่าใกล้อย่าใกล้
อย่าใกล้ อย่าใกล้ไป
นะไปให้ไกลๆหมั่นไส้หมั่นไส้เห็นหน้าแล้วอารมณ์เสีย ต้องเคลียร์ทุกวัน ไม่ชอบ
อะไรจะได้อย่างนั้นได้อย่างนั้นอย่างนั้น
ไม่ชอบอย่างฉันจะได้อย่างฉัน อย่างฉันอย่างฉัน
จะเอาอย่างนี้ จะเอาอย่างนั้น
ดูแล้วคงไม่รอด คู่ฟัดคู่เกอ
ไม่ชอบอะไรจะได้อย่างนั้นได้อย่างนั้นอย่างนั้น
ไม่ชอบอย่างฉันจะได้อย่างฉัน อย่างฉันอย่างฉัน
จะเอาอย่างนี้ จะเอาอย่างนั้น
ดูแล้วคงไม่รอด เพราะเราคู่กัน